ต้องออกกำลังกายรอหน่อยเครื่องทำน้ำอุ่นพัง

ออกกำลังกายรอก่อน โอ้ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศ
ค่ะเครื่องทำน้ำอุ่นพังจะอาบน้ำก็ต้องรอค่ะ
รอช่างเพราะว่าโทรไปแล้วนะคะแต่ทีนี้ภาคใต้ค่ะ
ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องภาคใต้เนี่ยก็หนาวเหมือนกัน
หนาวเหมือนภาคเหนือและภาคอีสานแต่เป็นลักษณะของการหนาวฝนนะคะ
หนาวฝนนะช่วงเวลานี้ค่ะกลุ่มฝนเนี่ยจะเห็นว่าเกิดขึ้น
ช่วงตอนกลางถึงตอนล่างของภาคใต้ต่างกับเมื่อวานนิดนึงนะคะ
เมื่อวานเนี่ยตกทั่วทั้งภาคแต่วันนี้ตอนกลางถึงตอนล่าง
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างของภาคใต้อย่างแรกเลยนะคะ
เนี่ยค่ะร่องฝนร่องฝนจะเห็นว่าเขาขยับต่ำลงมา
ตัวแอลเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเขาขยับต่ำลงมา
จากเมื่อวานนี้อยู่ในภาคใต้วันนี้ต่ำลงมาจนถึงประเทศมาเลเซียเลย
ส่วนปัจจัยที่สองค่ะยอมฝนก่อนหน้านี้พาดผ่านประเทศไทย
แต่เขากำลังจะเคลื่อนออกไปแล้วนะคะจะเคลื่อนไปที่ฝั่งอันดามัน
และหลังจากนั้นจะพัฒนาตัวเป็นไซโครนต่อไปแต่สองเหล่านี้ค่ะ
สองอย่างนี้เขารวมกำลังกันทำให้ภาคใต้ยังคงเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะหลังจากที่มีฝนตกหนัก
มีกำลังแรงนะคะก็คือลมหนาวนั่นเองค่ะพัดลงมาแบบนี้
ก็ทำให้เกิดคลื่นสูงในฝั่งอ่าวไทยสูงประมาณสองเมตรขึ้นไป
ส่วนเรื่องของลมหนาวเห็นไหมคะสีเขียวมันเขียวขึ้นนะ
วันนี้นะคะดูจากแผนที่นะคะภาคเหนือและภาคอีสาน
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศมาแล้วนะคะ
วันนี้จนถึงวันพ่ออุณหภูมิลดต่ำลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส
โอ้โหเตรียมควันออกปากได้เลยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ฟังแบบนี้แล้วนะคะอย่าเพิ่งดีใจกันไปนะคะ
เพราะว่าเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังกันต่อเนื่อง
ทีนี้ภาคใต้ค่ะไม่ตรวจสอบไม่ได้หรอก

แล้วก็เคยย้ำเตือนไปว่าเกาะแก่งต่างในฝั่งอ่าวไทยช่วงนี้
งดก่อนเนี่ยเกาะเตาค่ะเกาะเต่าสุราธานีน่าไปไหมล่ะคะ

น้ำเนี่ยเป็นน้ำป่าหลากลงมาท่วมชุมชนบ้านฉลกเก่า
ชาวบ้านตั้งตัวไม่ทันเลยค่ะน้ำแรงด้วยแล้วมีทรายมาด้วยนะคะ
ร้านค้าร้านอาหารบ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเสียหาย
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ด้วยถูกน้ำพัดไป
เกือบค่ะเกือบจะเสียมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยค่ะ
มีคนมาดึงมอเตอร์ไซค์ไว้ได้ทันพอดีค่ะ
จากภาคใต้ไปตรวจสอบภาคเหนือ
เพราะก็ต้องเป็นจุดที่ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
แต่นักท่องเที่ยวบอกว่าเรื่องสุขภาพเอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
เพราะจะขึ้นไปดูน้ำค้างเกาะบนยอดย่า
แต่ยังไม่ใช่เหมือยขาบนะคะยังไม่ได้เย็นขนาดนั้น

ลักษณะคล้ายกันขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ

นักท่องเที่ยวบอกว่าไม่ไหวบอกไหวค่ะ
แม้ว่าอุณหภูมิจะแปดองศาเซลเซียส

พรุ่งนี้ค่อยลดต่ำลงไปเรื่อย

แหมแอลกอฮอลเนี่ยพกไปเก่งจัง

การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในช่วงอากาศหนาว
มันอาจจะทำให้คุณเสียชีวิตได้นะคะ
ช่างโทรไปตั้งนานแล้ว
เมื่อไหร่จะมาคะดิฉันก็ต้องคงต้องเต้นต่อไปใช่ไหมคะ